ไปดูอีกหนึ่งเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงค่ะ
เขาก็เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านแต่เช้าเลยบอกแม่แม่รอที่บ้านนะ
เดี๋ยวลูกออกไปซื้อของเดี๋ยวกลับมาตักบาทพระด้วยกัน
กลับมาทำบุญด้วยกันเพราะว่าวันนี้วันเกิดครบรอบอายุสี่สิบปีของเธอ
ก็ขี่กำลังจะกลับถึงบ้านอยู่แล้วไปไม่ถึงบ้านค่ะ
ชนประสานงากันกับรถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้เองค่ะตำรวจภูทรสพอูทองเขาได้รับแจ้งมา
ว่ามีอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์แล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วย
เป็นถนนสายอูทองบ้านกระจันในตำบลกระจันนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากนาราย
ที่เกิดเหตุพบจักรยานยนต์ยามาฮ่ามีโอสีขาว
ทะเบียนสองกไก่ขไข่ห้าสามสามแปดนครราชศรีมา
สภาพเนี่ยล้อ พังยับเยินเลยนะคะ
ทะเบียนกไก่ชชิงหนึ่งสี่หนึ่งสี่สุพรรณบุรีหน้ารถพังเสียหายเหมือนกัน
แล้วก็มีศพผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย

ทราบชื่อคือนางสาวพันนีโพทองอายุสี่สิบปีนะคะ
เป็นแม่ค้าขายกาแฟเป็นคนในพื้นที่ค่ะ
สภาพคือนอนคว่ำหน้าขาหักทั้งสองข้าง
และที่พื้นถนนเนี่ยมีดอกไม้อาหารนมกล่องตกกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีร่องรอยล้มถลายเป็นระยะทางประมาณสิบเมตรด้วย
สอบถามเจ้าหน้าที่เบื้องต้นรู้มาว่าก่อนเกิดเหตุ
นางนางสาวพันนีผู้ตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้าน

จะไปซื้อของกลับมาทำบุญตักบาทพระในวันครบรอบวันเกิดด้วยกัน
แต่สุดท้ายจังหวะใกล้จะถึงบ้านนะคะเป็นทางโค้ง
อยู่มีฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ยนะคะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วก็พุ่งชนประสานงากับรถของเธอทันทีทำให้เธอเสียชีวิตค่ะ
แม่ของผู้ตายนะคะนางก้านตองมากระจัน
พอได้รับแจ้งปุ๊บก็รีบมาที่เกิดเหตุเลย
เห็นศพลูกเท่านั้นแหละค่ะวิ่งไปกอดแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะ
ใครเห็นก็เป็นภาพสะเทือนใจทุกคนกันทั้งนั้นนะคะ
ส่วนฝ่ายคู่กรณีนะคะนายบุญเอื้อศรีเหราวัยสามสิบห้าปี
คนขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บเหมือนกัน
คือเจ็บที่หน้าอกค่ะก็หลังเกิดเหตุโทรเรียกญาติให้พาตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็บอกกับตำรวจว่าเดี๋ยวอาการดีขึ้นแล้วจะรีบมาให้ปากคำนะคะ